วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

ปิดบริการไปก่อนในช่วงเวลานี้

แล้วประเภทของกิจการเนี่ย

การหายใจอะไรพวกนี้บางทีมันก็ทำให้ติดกันได้

แต่มันไม่เหมือนปิดเลยไง อ่าเนี่ยนะฮะ ใช่

เป็นร้านฟิตเนสแถวจตุจักรครับ

ทั้งวัน ตอนที่ยังไม่มีโควิดสิบเก้าระบาดนะครับ
ที่เราได้คุยด้วยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเจ้าของฟิตเนสแห่งนี้นะฮะ
เขาบอกว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้าทำให้ลูกค้าเนี่ยหายไปเกินครึ่งนะ
ก่อนหน้านี้หายไปเกินครึ่งอยู่แล้วรายได้ลดลงไปกว่าร้อยละแปดสิบ
พอมีมาตรการที่ต้องปิดนะฮะก็จะปิดจนอีกกี่วันอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยแน่นอนว่าผลกระทบมันก็ชัดเจนนะครับ
แต่เอาเป็นว่าเขาก็จะใช้ช่วงเวลานี้ในการทำความสะอาดร้าน ค่ะ
ปรับปรุงร้านเพื่อเรียกความมั่นใจของลูกค้านะครับ
เดี๋ยวทันทีที่เปิดได้เมื่อไหร่ลูกค้าจะได้มั่นใจว่า
กลับมาใช้บริการได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็โชคดีที่เจ้าของสถานที่ที่เขาเช่าอยู่เนี่ยนะฮะ
เขาลดค่าเช่าให้แต่ถ้าหากเป็นไปได้
อยากให้รัฐบาลช่วยออกมาตรการเยียวยาให้กับผู้ประกอบการ
ที่จะต้องปิดกิจการในช่วงนี้ด้วย
เงินเยียวยาอาจจะไม่ต้องเป็นแบบเยอะขนาดที่แบบพอจ่ายทุกอย่างได้แต่ว่าอย่างน้อยก็ขอให้มีบ้าง
ไม่ใช่แบบว่าปล่อยเลยอะแค่ออกมาตรการมาแล้วคุณก็ให้เขาปิดอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างก็เดือดร้อนอย่างของผมมันไม่เท่าไหร่
อย่างพวกผับบาร์สถานบันเทิงคนที่น่าเห็นใจที่สุดคือพวกเด็กเสิร์ฟ
คนล้างจานอะไรอย่างเงี้ยครับร้านนวดหมอนวดเนี่ย
ชั่วโมงละร้อยอย่างนี้ฮะร้อยห้าสิบเขาก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัว

ผมไปดูมาตรการที่ออกมาเมื่อวานเนี่ย
มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องมาตรการช่วยเหลือเยียวยานะฮะ
ซึ่งรัฐบาลก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูเรื่องนี้อยู่นะครับ
ยังไงก็อาจจะต้องใจเย็นรอกันนิดนึง
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาต้องมีออกมานั่นแหละนะครับ
วันนี้เราไปสำรวจแถวย่านอโศกมนตรีนะฮะ
คือแถวเนี้ยปกติลูกค้าเยอะแล้วส่วนใหญ่ก็คือลูกค้าต่างชาติทั้งนั้นนะฮะอ่า

เจ้าของร้านอยู่ร้านหนึ่งบอกว่าความจริงลูกค้าก็เริ่มบางตาลงไป
ตั้งแต่ช่วงที่เศรษฐกิจมันก็ ฟุบหน่อยนะ
พอมาเจอเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า ลูกค้าก็น้อยลงไปอีก
เอาเป็นว่าเฉพาะร้านที่เราไปคุยเนี่ยนะอย่างร้านของเขาเขาบอกว่า
เขาเนี่ยขาดรายได้ไปกว่าสองแสนบาท นะฮะ ในช่วงที่เศรษฐกิจแบบไม่ดีเนี่ยนะครับ
ลูกค้าในร้าน พนักงานในร้านหลายคนเนี่ยก็ต้องตกงานนะครับ
อีกร้านหนึ่งก็บอกว่าที่เป็นพนักงานนะฮะเขาบอกว่าต้องตกงานสิบสี่วัน
เพราะว่ารายได้เขาวันต่อวัน ตรงนี้เขาก็ลำบาก
เครียดมากค่ะนอนไม่หลับหลายวันเลยค่ะ
มันทำอะไรไม่ได้เราก็รู้อยู่ว่าไวรัสมันโรคมันระบาดมันเยอะ
เราก็เข้าใจนะแต่ว่าเราอยากให้มีหน่วยงานมาช่วยเหลือ

ผู้ประกอบการนะคะหลังจากนี้ไม่ใช่ว่าปล่อยปล่อยให้เรา
แล้วบางคนใช่คุณมีทุนเยอะบางคนไม่มีทุนเลย
มีทุนแล้วก็เอามาลงทุนอย่างเงี้ยทุนมันยังไม่ได้กลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากให้ช่วยคือว่าบรรเทาลงเรื่องค่าห้องบ้างค่ะ
คือว่าเรื่องค่าห้องเนี่ยคือว่าระดับหนึ่งคือค่าห้องเราต้องมาก่อนค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไม่มีที่พัก
เดือนเท่าไหร่ครับ ก็ที่
ที่พี่อยู่เนี่ยค่าห้องสามพันเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณสี่พันกว่าบาท
หลังจากนี้ก็ยังไม่มีแผนเลยว่ากลับไปกาญจนบุรีจะทำอะไรตอนนี้

ยังปวดหัวอยู่เนี่ยปกติที่บ้านมีอาชีพอยู่แล้วใช่ไหม
ที่บ้านไม่มีค่ะเพราะว่าที่บ้านก็คือว่าเขาทำไร่ทำนากันคือทำไม่เป็น
คือทำสวนเนี่ยทำไม่เป็นคือพูดตรงเลยทำไม่เป็น

แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ต้องมีการตรวจความไข้อะไรอย่างนี้มาก่อน
แต่ทุกวันนี้ที่ร้านถ้าเกิดใครเข้ามามันไม่มีการตรวจนะพี่ไม่กลัวหรอกเพราะว่าทุกวันนี้ยอด
กลัวเหมือนกันแต่กลัวเหมือนกันแต่ค่าใช้จ่ายเราล่ะพี่บ้านเช่าแหละเขาก็ต้องมาบีบเรา
แล้วทีนี้พอเราไล่ออกเราจะไปอยู่ที่ไหนงานก็ไม่มีทำห้องก็ไม่มีอยู่กลับบ้านนอกก็ไม่มีตังค์
จะไปเอาที่ไหนแต่ว่าเราก็ทำบ้างเสี่ยงบ้างอะไรอย่างนี้ก็โอ้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ถ้ามีงานทำมันก็ยังดีกว่าที่เราไม่มีอะไรเลย
ฟังจากผู้ประกอบการสถานบริการต่างเหล่านี้คือมุมหนึ่งทุกคนเข้าใจ
ว่านี่คือมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
แต่อีกมุมหนึ่งคือเขาขาดรายได้แต่รายจ่ายเขายังมีเหมือนเดิมนึกออกไหมรายได้มันหายไป
ดังนั้นมาตรการในการเยียวยาอันนี้ก็จำเป็น
หรืออาจจะต้องให้คนไทยช่วยกันเองก่อนในช่วงเวลานี้นะฮะ
อย่างเช่นถ้าห้องเช่าที่พักที่ไหนที่พอมีกำลังไม่ได้ว่า
โอ้โหเดือดร้อนอะไรมากก็อาจจะลอง

รายจ่ายมันมีเหมือนเดิมแต่รายได้มันหายไปไง
ห้องเช่ารายเดือนก็อาจจะลดไปครึ่งหนึ่งสำหรับเดือนนี้
นะคะถ้าเกิดช่วยกันได้เนอะ

ยังอยู่ระยะสองนะคะย้ำว่าเรายังอยู่ระยะสองแต่การทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่ในมา
ตรการระดับสามครับถ้าสถานการณ์ไปถึงจุดที่ไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้
ก็ต้องยกระดับเป็นระดับสามแน่นอน
หมายความว่าถ้ามีการแพร่ระบาด
จากคนที่สองไปยังบุคคลอื่นโดยหาแหล่งที่มาไม่ได้
มันก็จะเป็นระดับสามตามการนิยามขององค์การอนามัยโลกอยู่แล้ว
โดยนายกรัฐมนตรีบอกว่าหลังรัฐบาลออกมาตรการคุมเข้มการแพร่ระบาดเนี่ยนะคะ
ก็จะต้องติดตามผลด้วยนะคะโดยเฉพาะผลกระทบที่ตามมา
ท่านนายกบอกว่าเรื่องของการดูแลกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยมี
เดี๋ยวให้รอน่าจะมีมาตรการตามมา
ตอนนี้ประเทศไทยยังไม่ถึงขั้นปิดประเทศค่ะ
ตอนนี้เข้มข้นเรื่องของการคัดกรองคนเดินทางเข้ามาในประเทศแล้ว
โดยเฉพาะคนไทยในมาเลเซีย
ก็ขอให้เข้าใจรัฐบาล
รัฐบาลจะทำตามใจใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้
นายกบอกแบบนี้นะคะ วันนี้เรายังอยู่ในขั้นตอน
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันถึงขั้นตอนตรงนั้นเราก็ต้องไประดับสามแน่นอน วันนี้ผมก็ให้แนวทางในการเตรียมมาตรการระยะที่สี่
สำหรับเตรียมการรองรับการยกระดับเป็นระยะเป็นระดับที่สาม
ไม่งงนะ มาตรการพูดให้ตรงกันทันที

ก็ต้องไปย่อยโดยสู่ว่าเราจะดูแลคนเหล่านี้ได้อย่างไร
หลายอย่างก็ต้องดำเนินการหลายอย่างดำเนินการไปแล้ว
นะครับ มติครมก็ออกไปแล้วหลายส่วนด้วยกัน
แต่มันยุ่งยากในเรื่องของการเข้าถึงในการบริการเพราะว่าคนมันเยอะมาก

ว่าขอให้ใช้ระบบออนไลน์บ้างได้ไหมวันนี้เขาก็รับปฏิบัติไปแล้ว
ถ้าใช้คำว่าปิดประเทศเดี๋ยวมันวุ่นวายไปหมด
ปิดจังหวัดเนี่ยถ้าปิดจังหวัดคือคนเข้าออกไม่ได้ รถลาเข้าไม่ได้
มันจะเหมือนอู้ฮั่นเนี่ยเขาเรียกปิดปิดเมือง
เข้าใจไหมเราต้องการอย่างนั้นหรือยังอะตอนนี้
คนเข้าออกไม่ได้ รถเข้าออกไม่ได้ เครื่องบินเข้าไม่ได้
ทุกอย่างเข้าไปได้แล้วท่านจะอยู่กันไหวไหมตอนนี้

ถ้าถึงขนาดนั้นผมก็ต้องปิด ปิดอย่างที่ว่าเนี่ย
หากินจะทำยังไงจะอยู่กินกันยังไง
ต้องเตรียมอีกนะใช่ไหมเออขอเข้าใจตรงนี้นิดนึง
ไม่งั้นมันก็จะไปกันคนละทางสองทางหมด

เขาก็ไม่ได้ปิดจังหวัดนะเพียงแต่เขาจะตรวจเข้มแค่นั้น
ใช่ค่ะดังนั้นการใช้คำว่าปิดจังหวัดปิดกรุงเทพปิดประเทศเนี่ย
ถ้าใช้คำว่าปิดคือมันปิดเลยเดินทางเข้าออกไม่ได้
โอ้โหแล้วก็ใช่คุณก็ต้องอยู่แต่ในบ้านอะ
ถูกต้อง นอกจากจะออกไปซื้อของที่จำเป็นแค่นั้นอะ
เรายังไม่ถึงจุดนั้นนายกรัฐมนตรีบอกนะคะ ใช่ครับ
องค์การอนามัยโลกออกมาประกาศเตือนค่ะ
ให้ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ใช้มาตรการเชิงรุกรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า
เพราะว่าพบผู้ติดเชื้อในภูมิภาคนี้แปดประเทศ

แล้วก็มีแนวโน้มเกิดการแพร่ระบาดในชุมชน
แพร่ระบาดเป็นวงกว้าง
ก็เลยอยากจะให้ทุกประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ยกระดับป้องกันอย่างเร่งด่วน
และมีมาตรการต่างไม่ให้สถานการณ์เลวร้าย
ลงองค์การอนามัยโลกออกมาบอกแบบนี้เลยนะคะ
ในแพทย์อภิชาจริยาวิล่าจิตแพทย์โรงพยาบาลศรีธัญญา
และโฆษกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ตอนนี้มีความพร้อมสูงสุดแล้วค่ะ
สำหรับโรงพยาบาลในส่วนของกรมสุขภาพจิต
ถ้าหากการระบาดของโควิด สิบเก้า เข้าสู่ระยะสามเมื่อไหร่
มีผู้ติดเชื้อเป็นวงกว้างเมื่อไหร่
ก็มีเตียงรองรับ ห้าสิบ เตียงจาก สามร้อย เตียง
อยู่ในอาคารที่ไม่ได้ใช้งานแล้วบนเนื้อที่หนึ่งไร่
แยกไปเลยนะคะไม่เชื่อมต่อกับอาคารรักษาผู้ป่วยอื่นนะคะ
ส่วนระบบอากาศก็จะไม่ส่งผลกระทบไปสู่บุคคลภายในโรงพยาบาล
และบุคคลภายนอกรวมถึงประชาชนโดยรอบ
หลักขององค์การอนามัยโลกในเรื่องของความปลอดภัย
แต่มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของเตียงในการรักษาพยาบาลเอาไว้แล้วนะคะ
เตรียมไว้นะครับทุกผู้ชมครับอย่าเพิ่งตกใจนะฮะ
อันนี้เป็นเรื่องดีแล้ว ที่เตรียมเอาไว้นะครับ ถูกต้อง
มีท่านผู้ชมชมเราอยู่แล้วก็ส่งไลน์มาที่หน้าจอคุณเขียนมาสอน
น่าจะชมทางออนไลน์หรือเฟซบุ๊คไลฟ์บอกว่าอยู่ที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างลองส่งข้อความมาบอกกันเพิ่มเติมหน่อย นะคะ
หลายคนดูจากต่างประเทศนะคะใช่ครับ

ซึ่งก็ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจควรจะดีควบคู่กันไปค่ะ
จิตใจสำคัญคือบางคนเครียดเกินบางคนตื่นตระหนกจนมากเกินไป